คุณผู้ชมฮะถ้าเราผ่านไปเจอป้ายนี้
คือป้ายนี้เป็นป้ายการจราจรเขาบอกให้หยุด
คือหยุดเพื่อระมัดระวังนะอาจจะมีรถขวางรถข้ามมาแบบนี้
แต่หยุดเพื่อจำนำเหรอ
หลายคนงง
คือป้ายจราจรว่าหยุดใช่ไหม อันนี้คือป้ายราชการใช่ไหม อา ใช่ใช่
แต่ข้างล่างเขียนว่าอะไรรู้ไหม
จำนำรถทุกชนิดพร้อมกับให้เบอร์โทรศัพท์ไว้
หลายคนผ่านไปเอ๊ะนี่มันป้ายที่ตำรวจบอกให้เราหยุด
เพื่อจะไปจำนำรถหรือเปล่า
เขาไม่ได้สั่งให้หยุดเพื่อแบบว่า

เขาให้เราหยุดเพื่อให้เราไปจำนำ
แหมอาศัยจังหวะมาติดเสาเดียวกันแน่ๆ
นั่นสิฮะผู้สื่อข่าวของเราได้รับแจ้งจากชาวบ้านนะ
คือข่าวนี้อาจจะดูเป็นข่าวเล็กน้อยนะ

เอาป้ายรับจำนำมาติดไว้ตรงป้ายราชการได้หรือ
หรือสองมันอาจจะเกิดความเข้าใจผิดได้
บางคนบอกนึกว่าหยุดเพื่อจะให้จำนำรถนะฮะ
ก็เลยเอาป้ายนี้มาร้องเรียนกับนักข่าวคุณ
นักข่าวเราก็เลยไปสำรวจตรวจสอบนะฮะ
เหตุการณ์นี้อยู่ที่บริเวณสามแยกค่ายลูกเสือที่ตำบลหนองลอก

ก็พบจริงคุณป้ายหยุดก็ส่วนหยุดแล้วฮะ
แต่ด้านล่างที่แปะเอาไว้และสีเหมือนกันเลยนะ
จำนำรถทุกชนิดพร้อมกับให้เบอร์โทรศัพท์ไว้นะครับ

ชาวบ้านพูดเป็นเสียงเดียวกันว่านะครับ
โฆษณามาติดเมื่อไหร่ก็ไม่รู้
หลายคนก็พูดแกมขำขัน

เพื่อจะเอารถของเราไปจำนำ
ฟังเสียงพี่ชาวบ้านในพื้นที่หน่อยครับ

จะไปจำนำดีไหมหรือว่าหรือจะหยุดตามป้ายดี

ว่าใครเอามาติดนะสงสัยมันคนละเจ้ากัน
เจ้าแรกที่เขียนว่าหยุดเป็นของตำรวจ

ส่วนเจ้าที่มาแปะไว้จำนำรถทุกชนิดพร้อมให้เบอร์ไม่รู้เจ้าไหนเหมือนกันนะฮะ
ส่วนน้องผู้หญิงอีกคนขี่รถมอเตอร์ไซค์แล้วก็มาหยุดตรงนี้พอดี

น้องเขาบอกให้หยุดจำนำรถนี่แหละ
น้องบอกว่าหนูไม่มีรถของตัวเองค่ะ
ไอ้ที่ขี่มาเนี่ยหนูยืมเข้ามา

นะฮะป้ายนี้ผมว่าตำรวจต้องไปตรวจสอบนะคุณนะ
แล้วก็ต้องห้ามมันมีกฎหมายใช่ไหม ห้ามติดป้ายโฆษณาใน ป้ายราชการอะไรแบบนี้ ใช่ ใช่ เกิดความ สับสนนะคะอย่างเงี้ย เดี๋ยวจะเข้าใจผิด กัน เออค่ะ เออใช่ครับบาง คนเนี่ยไม่ได้ดูป้ายหยุดเลยก็เลยไม่หยุดเพราะมัว แต่มองป้ายข้าง ล่าง บอกเดี๋ยวจะไปจำนำรถเออจริงๆเออ